พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรีช่วยหน่อยช่วยมาเป็นหน่วยพิสูจน์หลักฐานกันหน่อยนะคะ
สองท่านด้วยที่จะให้ดูต่อไปนี้หัวหมาหรือหัวหมู
หัวหมูหรือหัวหมานะในถัง ขยะเยอะเลยนี่ไงไหนฮะ
ชาวบ้านบอกหัวหมาชัดชัด มันก็ยาวยาวมันก็เหมือนหัวหมานะเออ
มันมีจมูกยาวยาวเนี่ยแต่มีคนมาพิสูจน์แล้วว่ามันคือหัวหมูค่ะ
คุณผู้ชมนี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งที่ชื่อว่า
กายซันไซเกรสค่ะได้มีการโพสต์ข้อความแฮชแท็กอวสานข้าวเย็นอะไรกันครับ
เนี่ยได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบถังขยะ
ปรากฏว่าพบหัวหมาจำนวนมากอยู่ในกระสอบชาวเน็ตก็ตั้งคำถามแล้วค่ะ
เหมือนที่ที่ฉันตั้งคำถามไปเมื่อสักครู่ หัวหมาหรือหัวหมู หัวหมูหรือหัวหมานะคะครับอืม
หมู่ที่แปดตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

พาเราไปชี้จุดที่ถังขยะตั้งอยู่ริมถนนสุขประยูน

จากนั้นผู้สื่อข่าวพาไปที่ตลาดชัยมงคล
หน้าหมู่บ้านโชติกาอำเภอพานทอง
ไปพบกับคุณภัยศาล
คุณภัยศาลเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเขียงหมูรายใหญ่บอกว่า
รูปที่เห็นแชร์กันในโลกออนไลน์นั่นน่ะดูแล้ว
เป็นซากหัวหัวหมูที่ถูกชำแหละแล้ว
โดยปกติการชำแหละลักษณะนี้จะเป็นการเผาหรือหั่นทิ้งส่วนหัว
โดยการชำแหละเอาเนื้อออกให้หมด
ให้เหลือแต่กระดูกเพราะถ้าเขียงหมูทั่วไป
เขาจะมีวิธีการคือขายทั้งหัวเลย
หรือถ้าชำแหละก็จะเอาส่วนติดเนื้อให้กับร้านขายก๋วยเตี๋ยว
เพื่อทำไปต้มน้ำซุปหรือบางเขียงก็จะมีพ่อค้ามาติดต่อขอซื้อ
อย่างตัวคุณภัยศาลเองบอกว่าก็จะเอาให้ร้านขายก๋วยเตี๋ยวไปทำน้ำซุป

หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมคุณภัยศาลบอกว่าถ้าพูดแล้วคุณนักข่าวอาจจะไม่เชื่อ

สาธิตวิธีการชำแหละการแร่ให้ดู
ว่าการชำแหละหัวหมูขายเนี่ยทำยังไง
ทำแบบนี้ค่ะแลกกันแบบนี้เลยนะคะ
เอาเนื้อออกให้หมดลักษณะคือเหมือนในถังขยะเมื่อสักครู่
เออก๊อฟพอแร่ออกมาแล้วมันก็เห็น
ยาวเหมือนเหมือนเหมือนกันนะ เหมือนหัวหมาเหมือนกัน กระดูกมันยาวๆนะโครงหน้ามันนะ นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าได้คำตอบแล้ว
คุณภัยศาลบอกว่าหัวหมูร้อยเปอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อยากฝากถึงคนที่นำหัวหมูไปทิ้งตามถังขยะ
อยากให้หาวิธีการจัดการที่ดีกว่านี้
เพราะการทำแบบนี้ชาวบ้านในชุมชนจะเดือดร้อน
เพราะถ้าเกิดว่าข้ามคืนแล้วเกิดมีฝนตก
แดดฝนตกและโดนแดดสลับกันเหม็นหึงแน่

พันธุ์ตำรวจโทกฤษณะวจะสุวรรณรอง
ผู้กำกับสพพานทองบอกว่าตอนนี้
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าซากสัตว์เป็นสัตว์ชนิดใด

ตามพรบสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม